หลังมีกระแสเรียกร้องและกดดันให้รัฐบาลเดินหน้า
ในการยกเลิกการนำเข้าสารพิษอันตรายทางด้านการเกษตรสามชนิดด้วยกัน
รายงานครับ นางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
นำทีมสื่อมวลชนบุกตรวจสอบท่าเรือกรุงเทพ
โกดังสินค้าดังย่านบางปู
เบื้องต้นไม่พบการนำเข้าสารเคมีสามชนิด
ประกอบด้วยพาราคอร์ด คอไพริฟอส และไกลโฟเซต
มีก็เพียงการนำเข้าสารป้องกันกำจัดโรคพืช
แต่เพื่อความมั่นใจอาจจะมีการปลอมปนเข้ามา
จึงเก็บตัวอย่างแยกสารแต่ละชนิดไปตรวจสอบอีกครั้งอย่างละเอียด
ซึ่งหนึ่งในสถานที่ที่เข้าตรวจสอบ
ยังเคยได้รับใบอนุญาตให้นำเข้าสารอันตราย สาม ชนิด
แต่เมื่อตรวจสอบเอกสารการนำเข้าและปริมาณของสารเคมีอันตราย
ตัวเลขกลับไม่ตรงกันกับกรมวิชาการเกษตร
ที่มียอดเกินจริงไปมาก
จริงแล้วเราต้องมีพรบควบคุม
พรบควบคุมของเราเนี่ยการกำหนดมาตรฐาน
มันจะต้องมีมากกว่านี้กำชับมากกว่านี้
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่กับชีวิตมนุษย์
มันอยู่กับเกษตรกรมันอยู่กับประชากรนะคะ
ซึ่งจะเป็นการ พัฒนามนุษย์เลยนะคะ

ตอนนี้ความฉลาดของเด็กเราเป็นยังไงใช่ไหม
มันทุกสิ่งทุกอย่างจากสารเคมีมันทำร้ายได้ทุกอย่างเลย
อย่างน้องเข้ามาวันนี้กลิ่นมันก็แรงอยู่แล้วใช่ไหมคะ
คราวนี้ถ้าเกิดว่ามาตรฐานเนี่ยจากการอย่าง
อย่างอันนี้ถ้าเกิดเขาเขียนแบบบอกว่าต้องเก็บไว้ในที่เย็น
ใช่ไหมคะแล้วก็มันมีข้อกำหนดการเก็บอย่างเงี้
แล้วเราเก็บไว้อย่างนี้ถูกไหมอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แต่ถ้าเรามีมาตรฐานที่ดีกว่านี้
หรือว่าพรบการควบคุมที่ได้มากกว่านี้
เราก็จะได้คือทั้งสองทาง
มันก็ทำงานด้วยกันได้ง่ายขึ้น
ขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูล
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

ไม่มีทางที่จะเห็นด้วยให้ใช้สารพิษหรือยาฆ่าย่าต่อไป
ซึ่งรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องก็เห็นไปในทิศทางเดียวกัน
ว่าสังคมกดดันขนาดนี้
ถ้าคนที่เข้ามาบริหารประเทศ
ยังสนับสนุนให้ใช้ต่อไปก็ไม่รู้จะพูดยังไง
ท่านได้มีคำที่เน้นว่า
อย่าให้เกิด ผลเสียต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนเกษตรกรต่างๆ
พอมีคำว่าสุขภาพปุ๊บสาธารณสุขก็ต้องเข้ามามีบทบาท
โดนสังคมกดดันขนาดนี้แล้ว
เห็นผลของของอันตรายขนาดนี้แล้ว
ถ้าคน มีสติสัมปัญญะดี

ยังบอกว่ายังจะสนับสนุนสารพิษต่อไป
ก็ไม่รู้จะพูดยังไง
สำหรับการยกเลิกให้ใช้สารเคมีอันตราย

หลังจากที่มติของคณะกรรมการวัตถุอันตรายล่าสุด
เมื่อวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ยืนยันมติที่ประชุมเดิมเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพัน
ที่ไม่ยกเลิกนำเข้าสารเคมีอันตราย สาม ชนิด
ด้วยเหตุผลปัจจุบันไม่มีสารหรือมาตรการอื่นมาทดแทน
แต่ขณะนี้เป็นกระแสกดดันจากสังคม
ประกอบกับผลวิจัยที่ออกมาชัดเจน
สารดังกล่าวมีอันตรายต่อร่างกาย
แม้เสื้อผ้าที่เกษตรกรสวมใส่

และเมื่อสะสมในร่างกาย
ก่อให้เกิดโรคที่รักษาไม่ได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน